ก็ถามพลเอกประวิทย์แล้วไม่ได้คำตอบ
ก็ต้องไปถามลูกพักคนสนิทนะอย่างคุณไผ่ลิก
หรือว่าท่านธรรมนัฐเนี่ยนะคะคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพลังประชาประชารัฐเนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้ลงพื้นที่สมุทรสงครามไปพร้อมกับคณะรัฐมนตรี
ก็ถูกนักข่าวถามนะคะเรื่องท่าทีของพลเอกประวิทย์นี่แหละ
ที่ประกาศว่าเตรียมจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ

คุณไผ่บอกว่าก็รอฟังความชัดเจนจากปากของท่านแล้วกัน
และในเมื่อตอนนี้ยังไม่ได้ลาออกก็ขอให้โฟกัสเรื่องงาน
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันโดยไม่มีสีเสื้อ
ถ้าหากพลเอกประวิทย์จะลาออกก็เพื่อเสียสละให้คนข้างหลังได้ทำงาน
แต่ก็ยังอยู่กับพักอย่างแน่นอนนะคะ
นักข่าวก็ถามต่อแล้วท่านยังกำลังใจดีอยู่หรือเปล่า
คุณไผ่ก็ยืนยันบอกยังดีและยังรักกัน
ไม่มีการแย่งตำแหน่งภายในอย่างที่เป็นข่าวทุกคนยังรักกันดี
วันนี้มีสอสอสี่สิบคนครั้งหน้าจะทำให้มีมากขึ้นให้ได้
ก้าวสู่พลังประชารัฐยุคใหม่ค่ะ
พลเอกประวิทย์น้อยใจหรือเปล่าที่ไม่ได้ตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้
นักข่าวถามอีกนะคะคุณไผ่ก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
แล้วก็ย้ำว่าพรรคไม่สั่นคลอนยังแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแน่นอน นะครับไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ยังไม่ลาออกครับตอนนี้ยังครับตอนนี้
ด้วยท่านท่านอาจจะเห็นอะไรยังไงเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่า
ต้องต้องรอรอฟังท่านดีกว่านะครับจะชัดเจนกว่า
ผมว่าถ้าท่านจะลาออกก็เพราะอยากให้ คนข้างหลังขึ้นมาทำงานมากกว่า
ไม่ใช่ท่านอาจจะเสียสละนะครับไม่มีอะไรหรอกครับ
แล้วก็ทุกข่าวที่ออกมาว่ามีการแย่งเยิงเนี่ยไม่มีใดทั้งสิ้น
อันนี้ยืนยันนะครับไม่มีรักกันรักกันมากกว่าเดิม
เป็นพลังประชารัฐยุคใหม่ครับนะครับ กระแสว่ามีการงอนว่าที่ว่าไม่ได้รับตำแหน่งอะไรอันนี้จริงแค่ไหนอะคะ กระแสว่าท่านประวิตรงอนที่ไม่ได้รับตำแหน่ง เรือใหญ่ไม่อยู่แบบนี้แล้ว อะไรนะฮะ ไม่มีไม่มีแน่นอนครับ ไม่มี ผมไปแล้วผมไปแล้ว ไม่มีไม่มีครับ
นักข่าวโอ้โหดูไมค์สิคะตามหันหลังแล้วยังตามเลยค่ะ
ไปถามอีกคนนึงร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

ลังประชารัฐซึ่งวันนี้ลงพื้นที่สมุทรสงคราม
กับคณะนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ

ไม่ให้ความเห็นกรณีพลเอกประวิทย์ว่าจะลาออกสอสอนะคะ
โดยบอกว่าวันนี้มาฟังปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่

วันนี้ก็ยังไม่ได้เจอพลเอกประวิทย์เลย
เรามาเรื่องความเดือด

เรื่องเรื่องเรื่องที่ท่านจะลาออกจากสส